น้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเนี่ยจ้าโทนตาโทนโทนทั้งโย
ดีนี่สบู่เหลวอับสะออร์แกนิคอ่อนโยนปรัสจาก

ราย สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่

ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่
อย่างที่บอกว่าวันนี้จริงแล้วสิบสี่เมษายนเนี่ยนะฮะเขา

วันที่สิบสี่จะเป็นวันที่เปลี่ยนดวง
ใช่ คือวันที่คนเราจะเปลี่ยนดวงเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่จะเริ่มเปลี่ยนพรุ่งนี้
ถ้าสมมุติเอาจริงก็คืออย่างตรุษจีนเนี่ย

แต่ของคนไทยพม่าลาว
อะไรอย่างนี้เราจะเปลี่ยนดวงกันในวันที่สิบสี่เมษา

ก็คือเนี่ยเดี๋ยวตีสอง คืนนี้เราก็เตรียมตัวที่จะ ใช่
กล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่แบบชัดเจนได้เลย
ถ้าวันแบบนี้นะสมัยก่อน

จริงก็คือแบบหมายถึงว่า ฉันไปยิงเลเซอร์ตรงหน้าบ้านนาง อ๋อคอนโดพี่ผัดอยู่ตรงนั้น
คอนโดพี่ผัดคือแบบอยู่ ติดกับ ก็เดิน อยู่ในซอย
ออกมาริมถนนเลยลากน้ำกันออกมาเลย

นั่นแหละระเบิดปุ้งนั่นแหละ
ตู้มดับทั้งถนนเลย

ปกติทุกปีในช่วงเทศกาลสงกรานอย่างนี้

แต่ละปีก็จะแบบว่าเปลี่ยนไปเรื่อยแตกต่างกันออกไป

หมอช้างเคยพูดไปแล้วล่ะเกี่ยวกับนางสงการ

หมอช้างเคยพูดเสมอว่าดุจริง

กินลงกินเลือดได้ด้วยตอนที่จำไม่ได้แล้วหมอช้างเขาพูดว่าไง อื

คอรมอลเห็นชอบแนวทางการจัดกิจกรรม

แนวคิดสงการวิถีใหม่ฮะ

เพื่อสืบสารวัฒนธรรมเนี่ย

มันคงจะเล่นน้ำกันสาดน้ำกันปกตินั่นแหละ แฟนเข้าวัด

งดกิจกรรมการเล่นสาดน้ำ
แล้วก็ให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคอย่างเคร่งคัด

เฮ้ยมันก็คือระลอกสามแล้วล่ะ

อันนี้คือครั้งที่แล้วเขาสมมุติเขานับจริง

การแพร่ระบาดของโควิดถูกต้องไหมฮะ

ครั้งที่สองที่เราเรียกกันคือการแพร่ระบาดระลอกใหม่

ครั้งเนี้ยระลอกสามแล้วเขาว่ากันอย่างนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จำได้ตอนสงกรานต์ปีเมื่อ
ปีแล้วไม่ได้จัดใช่ไหมครับปีก่อนหน้านั้นที่คุณแม่เนาะที่
จักคนที่อยู่รอบข้างสักคนคุณแม่ไปงานที่เซ็นทรัลเวิลด์ถ้าจำไม่ผิดมีปาร์ตี้มีอะไรด้วย

ดาราทุกรุ่นอยู่กับฉันหมดเลยเธอ
ดาราเด็กยังแบบอ้าวตายแล้วมาจากไหน

ฉันมั่นใจฉันสงการเวลาฉันไม่ได้ไป
คือชีวิตของฉันน่ะสามร้อยสิบห้าวันจะออกจากบ้านกลางคืนสักสองวัน

เพื่อนเป็นคนจัดก็ต้องไป
โอ้โหดาราแบบ สวัสดีกันเหรอ

ไปอยู่ที่งานนั้นหมดเลย ใช่
คุณแม่มีซุ้มของตัวเองซุ้มใหญ่เลยนะแบบ

เธอ เมื่อก่อนอันนั้นคืองานนี้มีเพื่อนต่างชาติมาด้วยใช่ไหมสมัยก่อน ตอนนั้นน่ะ แล้วก็เลยโอ้โหตาย น่าสนุกเนาะ ปีนี้เป็นปีที่แบบเฟื่องฟูสุดแล้วหลังจากนั้นก็เงียบ เงียบเลยปีนั้นสนุกที่สุดแล้วก็ไม่เคยออกอีกเลย ไม่แต่หลังจากปีนั้น
ที่คุณแม่นั่งหลังรถกระบะกับพี่พศอานนท์
รอบโชคชัยสี่อะ สองคน เม คือทุกคนอยู่กับฉันหมดเลย
แล้วซอยนั้นรถติดนะขยับทีละนิดทีละนิดน่ะ

ดำบอกอ๋อไม่ต้องหนุ่มมาเดี๋ยววงแตก
ฉันงงว่าเป็นปีที่แบบว่าดาราทุกคนเนาะอยู่กับฉันหมดเลย
มันเป็นปีที่แบบว่ายังมีการจัดกิจกรรมได้

ติดโควิดนะ อันคือระลอกใหม่
ถูกต้องไหมฮะถ้าสมมุติจะกลับปีใหม่ได้กลับกันหรือเปล่าก่อน

บางคนก็ได้กลับบ้างแต่ว่ามันอาจจะเดินทางไม่ได้สะดวก
เหมือนแบบปกติที่เราเคยได้เป็นกันอะไรอย่างนี้
ไฟล์ทฉันคุยกับทางแอร์เอเชียมา
เขาบอกเนี่ยจะเริ่มกลับมาบินปกติอยู่เนี่ย
สงการนี้คือความหวังของสายการบิน
เพราะว่าสายการบินในประเทศไทยของเราทุกอัน
อีกหน่อยเราจะมีเครื่องบินบินกันหรือเปล่ายังไม่รู้เลย

ขายเครื่องกันไปแล้วก็ ใครคุณคิดดูเอาเองแล้วกันว่าสายการบินน่ะ

มุ่งหมายของคนปกติเราจะต้องไปเหนือ
เดินทาง ปีนี้คนจุดมุ่งหมายของคนออฟฟิศ
สาวออฟฟิศหนุ่มสาวกลับเป็นภูเก็ต
เพราะอะไรมันเป็นช่วงโชคดีนาทีทองที่แบบว่าที่พักภูเก็ตมันถูก

ตัวเครื่องบินเองอะก็ถูก ถูกค่ะ

ฉันเคยเช็คของแอร์อยู่ที่ประมาณหมื่นกว่าบาท

ก็สองสามพัน สองสามพันบาท
แต่บางทีอย่างที่ว่าไปเนอะสงกรานกลายเป็นว่า

สายการบินสายการบินช่วยเยอะมากนะคะ

เขาช่วยเยอะมาก เขาช่วยหมดเลย
สามารถแบบว่าสมมุติบินไม่ได้ต้องแบบว่าคือไม่ต้องมาเสียจุก

เสียยิบเสียย่อยเนอะ วันนี้คุณมีโอกาส

ปีที่แล้วนั้นโควิดช่วงสงกรานกำลังหนักหน่วงมากเลย

ทำบุญตักบาทเข้า รดน้ำขอพรผู้ใหญ่
การไล่ลำศิลปะพื้นบ้าน

ใส่ชุดผ้าไหมไทยผ้าท้องถิ่น
ไทยย้อนยุคแล้วก็เข้าร่วมกิจกรรมนะครับ

ระบุว่าปีนี้มนุษย์ผู้ชายธาตุดิน

ทางจันทรคติเป็นอธิกามาศนะฮะ

เป็นปกติสุรทิน
วันที่สิบสี่เมษาเป็นวันมหาสงการ
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้จะเป็นวันมหาสงการ

เดือนหกเวลาสามนาฬิกา

ทัศน์ดอกบัวหลวงอาพรแก้วโมรา
ภักษาหารเป็นโลหิต

วันจันทร์เป็นอธิบดีวันเสาร์เป็นอุบาท

ปีนี้วันเสาร์เป็นอธิบดีฝน

เกณฑ์ธัญหารได้เศษศูนย์

ข้าวกล้าในภูมิภูมินาจะได้

มหาชนร้อนใจด้วยอาหาร
แหลกเกณฑ์ธาราธิคุณ

เรามาเช็คกันสักนิดดีกว่าก่อนที่จะฉลองสงกราน
มีอะไรที่เราทำได้บ้างอะไรที่เราไม่ควรทำนะคะ
เรียกว่าเข้าสู่เทศกาลสงกรานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อย่างเป็นทางการแล้วล่ะ
เพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่เชื้อ
ดังนั้นจึงทำให้ใครหลายคนเกิดข้อสงสัยว่า
ปีนี้ทำอะไรได้บ้างล่ะสงกรานอะ

โดยตามปฏิทินในเดือนเมษายนวันหยุดสงกรานก็จะเริ่ม
สิบสามถึงสิบห้า ซึ่งวันนี้ สิบสาม นะคะ รวม สาม วัน
แต่ในปีนี้พอดีว่าวันสงกรานอยู่กลางสัปดาห์
มีวันที่สิบสองโผล่มาหนึ่งวันรัฐบาลก็เลยใจดี
ประกาศให้ทางราชการได้หยุดวันที่หนึ่งได้หยุดอีกหนึ่งวัน

รวมมีวันหยุดสงกรานต้องหกวันด้วยกัน
เริ่มตั้งแต่วันที่สิบถึงวันที่สิบห้าเมษายนเลย
แต่สำหรับพนักงานบริษัทเอกชน
หรือว่าลูกจ้างห้างร้านต่างอันนั้นก็ต้องไปรอรุ้นเอา

เจ้าบอกว่าสิบสองอาจจะไม่ได้หยุดนะ
แต่บางเจ้าอาจจะเก็บช่วงสงกรานเป็นช่วงที่แบบว่า
ฉันให้หยุดยาวเป็นทั้งอาทิตย์เลยก็มี
ก็แล้วแต่บริษัทว่าจะเป็นยังไงนะคะ
ทีนี้เนี่ยหลายคนก็ตั้งข้อสงสัยว่าแล้วในช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบ นี้เนี่ยอืม
สรุปแล้วสอบคอจะให้เราเดินทางได้หรือเปล่า

การเดินทางข้ามจังหวัดเพื่อไปท่องเที่ยว
หรือว่ากลับบ้านไปเพื่อที่จะไปพบป่าผู้หลักผู้ใหญ่

แต่ว่าต้องยึดแนวทางปฏิบัตินิดนึงช่วงนี้ก็คือ

ล้างมือบ่อยเว้นระยะห่าง
สแกนไทยชนะแล้วก็หมอชนะด้วยค่ะ
ส่วนสงกรานปีหกสี่เล่นสาดน้ำได้ไหม
ได้ไหม ไม่ ได้ อันนี้ส บค อธิบายเลยบอกว่าปีนี้เนี่ยนะคะ
จัดกิจกรรมภายใต้สโลแกนสงกรานต์รินรถพรมใส่หน้ากากไม่สาดน้ำนะ จ๊ะ นั่น

เพื่อให้การฉลองปีใหม่แบบไทยนั้นดำเนินต่อไปได้ในสำหรับปีนี้
พร้อมกับมาตรการควบคุมโรคระบาดนะคะ

งดจัดกิจกรรมรวมกลุ่มสาดน้ำอันนี้ห้าม

สองงดปะแป้งงดการเล่นโฟมอันนี้ก็ห้าม
เพราะว่าอะไรที่เป็นการสัมผัสใกล้ชิดปีนี้หลีกเลี่ยงกันก่อนนะคะ

ทางด้านกิจกรรมที่สามารถจัดได้บ้างล่ะมีอะไรบ้างนะคะ
หนึ่งก็คือการจัดพิธีส่งน้ำพระ
รวมทั้งกิจกรรมอื่นทางศาสนาไปวัดไปวาอะไรกันได้
สอง จัดพิธีรดน้ำดำหัวตามประเพณีนิยม
หรือว่าจะตามรูปแบบที่ทางกระทรวงวัฒนธรรมกำหนด
แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันปีนี้
ต้องดูตามสถานการณ์แต่ละจังหวัดอีก
ฉันไม่ไปไหนอยู่แล้ว พี่เมย์ไปไหมคะ ปีนี้พี่ไปใต้อะ

ถูก ได้ของดี เรือยอชต์ก็ถูก โรงแรมที่ ได้แบบ
คือจริงมันจังหวะจริงเราจะไปตั้งแต่ก่อนปีใหม่
แล้วปรากฏว่าโควิดมารอบปีใหม่
ครั้งที่แล้วไม่ เป็นไร นั่งเครื่องบินไปงั้น cancel ไปก่อน อดอีก
ละกันอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ได้ฮันนีมูนเลยเนอะยังไม่ได้ไปเลย

ก็ถือว่าไปเที่ยวแล้วกันประมาณนั้น
แต่หนูไม่ได้นั่งเครื่องบินไปนะก็ขับรถเที่ยวไปเรื่อย

แม่ไม่ได้ไป ยังยัง เออ อืม แม่เขาจะไปทำลูก แม่พี่เมย์ก็นั่งคือพี่เมย์เป็นคนเกรงใจแม่ก็แบบจะให้แม่ไปท่านนี้ แม่จะดูพี่เมย์ แม่นางน่ารัก เอางี้

นี่ไง ภูเก็ตเป็นอันดับหนึ่งในการจองนะ ที่โรงแรมที่เมื่อก่อนเนี้ยเป็นหลักแสน
หรืออะไรอย่างนี้ลงมาแบบไม่ถึงครึ่ง
แล้วโรงแรมที่เป็นหลักหมื่นตอนนี้เป็นหลักพัน
ยังพอได้อยู่แต่โรงแรมที่ปิดไปก็เยอะมาก เยอะมากคือเปิดเข้าไปเวลาเราไปเช็คในเว็บท่องเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาเราเช็คโรงแรมว่าราคาเท่าไหร่บางอันน่ะไม่ขึ้นราคาเลยปิด ปิดปิด ปิดไปเยอะ มากเลยอะ เยอะมาก ปิดไปเลย ใช่ แล้วก็ พนักงานของบางโรงแรมก็มาทำงาน
ในความศิวิไล และความ happening อะไรคนก็จะรู้สึกว่าเอ้ยไปภูเก็ตมันมีครบทุกอย่าง เมืองก็มีเมืองเก่าในย่านตัวเมืองอะไรอย่าง เงี้ย นี่ไง สวยไหม มัน อืม ถูกถ่ายรูปก็ได้แต่จริงๆเที่ยวเมืองไหนมันก็แล้วแต่รสนิยมของ คนที่ ไปกันด้วยนะคะ ใช่ใช่ ใช่
ก็อย่างที่บอกแหละภูเก็ตได้อันดับหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมดูเลยเนี่ย
ภูเก็ตใช่ไหมสองก็พัทยา
หัวหินชะอามสี่กระบี่ห้าเกาะสมุย
เกาะสมุยไปอยู่ห้าแล้วเหรอ นี่ประเทศ

เที่ยวเป็นกลุ่มเที่ยวเป็นคู่ฉายเดี่ยวฉายเดี่ยว
จะไม่เยอะแล้วเนอะ อาจจะยังมีไปเที่ยวคนเดียวอะไรอย่าง นี่แต่จริงๆเกาะสมุยก็ไปเที่ยวกันหน่อยนะคะตั๋วเครื่องบินตอนนี้ก็คือไปกลับ นี้คนเดียวน่ะ
บางหาดเมื่อก่อนอย่างหาดเฉวงเองอะไรคือเป็นแหล่งท่องเที่ยวพอไม่
รถพวกรถสองแถวรถที่แบบรับนักท่องเที่ยวรับเราไปนู่นไปนี่
ไม่มีคน เลย ตอนไป ก็บอกพี่ช่วยบอกหน่อยมาเที่ยวหน่อยพวกผมเนี่ยไม่ได้ออกรถเลยอะไรอย่างนี้นะคะ ใช่
เพราะว่าเขามีชีวิตที่ผูกติดกับการท่องเที่ยวไปแล้วเนาะช่วยๆกัน

อยู่กรุงเทพก็ได้นี่เราก็ไปวัดไปอะไร
ก็ห้างไม่ปิดมั้งแต่ ว่ามี มีเวลาของมันอยู่ ห้างคงไม่ปิด

เราก็ยังใช้ชีวิตเหมือน ปกติ ที่เรา ใช้ชีวิต เออ อยู่ในกรุงเทพนี่แหละอยู่ในกรุงเทพ
นั่นแหละนะคะ อะโอเคฮะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ ในวันสงกรานต์เดี๋ยวกลับมากันฮะ ค่ะ
คันทรี่หัวม้าหอม ใช่ไหม ใช่ อะ ในช่วง
สงกรานแบบนี้อีกหนึ่งสิ่งที่เราคงจะนึกแล้วก็จะทำในทุกปี
ส่วนใหญ่ก็อาจจะไปไหว้พระขอพรเนอะเริ่มต้นปีใหม่อะไรแบบอย่างนี้ในแบบไทย
ในช่วงเทศกาลสงกรานส่วนใหญ่ก็จะออกเดินทางไปตามต่างจังหวัด
หรือว่าไปทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัวบ้างเครือญาติบ้างกลับไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้
รวมถึงการไปทำบุญที่วัดต่างนั้นบอกเลยว่าอันนี้ก็มีเลยนะคะ
สำหรับใครที่อยู่ในเมืองกรุงไม่ได้เดินทางไปไหน
วันนี้มีสถานที่สำคัญสิบวัดจะมาแนะนำให้ไปไหว้พระเสริมสิริมงคลกันค่ะ
ที่แรกก็คือวัดโพทำบุญส่งน้ำพระแล้วก็ก่อพระเจดีไซน์
อันนี้เราก็กลับไปทำแบบว่าตามประเพณีอะไรกันมา
สวยเนอะ สวยมากแถวนั้นน่ะ
สองค่ะวัดดุสิตดารามวรวิหารก็ได้จัดกิจกรรมเข้าวัดปฏิบัติธรรม
แล้วก็มีการตักบาดข้าวสารอาหารแห้งรอบพระอุโบสถแล้วก็ส่งน้ำพระ
สามวัดกรยานมิตรวรมหาวิหาร
มีความเชื่อว่าถ้าได้มาไหว้ที่วัดนี้จะช่วยให้แคล้วคลาดปลอดภัย
มีพิธีทำบุญบังสกุลบรรพบุรุษ
แล้วก็มีพิธีเจริญพระพุทธมนต์สวดมาติกาด้วยนะคะ
สี่วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร
อันนี้ก็จะมีกิจกรรมสงน้ำพระพุทธรูปสิบสาม
วัดรอบต้นโพส่งน้ำพระสงฆ์ถวายสังขทานพระไตรจีวรได้นะคะ
ห้า วัดประยูรวงศาวาสวรวิหาร
อันนี้ก็จะมีกิจกรรมลอดพระบรมธาตุเสริมสิริมงคล
ไปฟังบรรยายธรรมมีการส่งน้ำพระพุทธรูป

ในกรุงเทพมีหลายที่ที่สวยมากนะคะ
หก วัดระคังโคศิตารามวรมหาวิหาร
มีความเชื่อว่าถ้าได้มาไหว้พระวัดระคังเนี่ยนะคะ
จะมีคนนิยมชมชอบชื่อเสียงโด่งดังตลอดทั้งปี

เจ็ดค่ะวัดพระศรีรัตนศาสดารามเป็นวัดคู่บ้านคู่เมือง
อันนี้มีความเชื่อกันว่าไหว้วัดพระแก้ว
จะช่วยให้เกิดสิ่งที่ดีขึ้นกับชีวิต
มีแก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมา
แปด วัดสุทัศนเทพวราราม ราชวรมหาวิหาร
อันนี้ก็มีความเชื่อกันว่าถ้าได้ไปไหว้พระที่วัดสุทัศน์นี่ก็
ทำให้ชีวิตมีอนาคตที่กว้างไกล
ลเป็นที่รักแก่บุคคลทั่วไปด้วย เก้า วัดชนะสงคราม ราชวร มหา วิหารอันนี้เขาเชื่อกันว่าถ้าได้มาไหว้พระที่วัดชนะสงครามเนี่ยอืม อันนี้น่าไปอืม โอ้ชื่อดีด้วย
คนที่กำลังพบเจอกับอุปสรรค
เราเนี่ยนะคะจะสามารถชนะอุปสรรคต่างๆแล้วก็ภัยพันได้ทั้งมวล
วัดบวรนิเวศวิหารราชวรวิหาร
ก็มีความเชื่อกันว่าถ้าไหว้พระที่วัดนี้
ก็จะทำให้ชีวิตพบแต่สิ่งที่ดีงามในชีวิต
ที่พูดมานี่เป็นส่วนหนึ่ง
ดังนั้นจะบอกว่าวัดที่อยู่ในกรุงเทพแล้วสวย

เยอะมากจริงเนาะเราก็ใช้โอกาสช่วงนี้
สารเจ้าก็เยอะแล้วก็วัดที่มีอายุยาวก็เยอะ
เจ้าแบบสี่ร้อยปีเลยก็มาที่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาตรงนี้ ใช่
เวลาเรา ร่อง เรือทางแม่น้ำเจ้าพระยาเราจะมีโอกาสได้เห็นศาลเจ้าเ เออ ใช่
วัดวาอารามสถานที่ท่องเที่ยวต่าง

ถ้าสมมุติใครไม่ได้ไปไหนเนาะอยู่กรุงเทพ
ก็ถือโอกาสว่ากรุงเทพจะน่าจะเงียบเงียบโล่งเลยทีเดียว
หรือไม่ก็เช่าเรือชอบไปกับพวกลูกอะเช่าเรือลงเจ้าพระยาเลย
ตอนนี้เราถ้าสมมติคุณไม่อยากไปไหนไกลอัมพวาอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเพิ่งไปถ่ายรายการอำภาวาไปตามที่รถเมย์ อ๋อ
จุลามณี พี่เชื่อไหม ถนนที่หน้าเส้นทางที่จะไปอัมพวา ไปไหว้
โอ้โหวิ่งไปนี่คือแบบถนนลื่นแบบไม่มีแบบเนินดึงดังเรียบเลยอะ
ไปแบบรีส่งรีสอร์ทอะไรตอนนี้
ไปปุ๊บถามเขาว่าตอนนี้โปรโมชั่นอะไรอ๋อ โปรโม

ตีสองพี่ไปถึงตีสาม

นี่คือคำว่าค้างฉันจะไม่มีโอกาสไปค้างยังไง เข้าใจ
ในช่วงที่ระบาดรอบที่แล้วเนี่ยพอดีมันเป็นจังหวัดที่ติดกันดังนั้นเนี่ย
การท่องเที่ยวทางสมุทรสงครามเองมันก็อาจจะได้รับการกระทบไปด้วย
อย่างพวกแม่ตลาดน้ำแม่กลองเอยตลาดน้ำทางฝั่งนั้นก็ช่วงที่แล้วก็
ไปไหว้ยักษ์กัน ไปไหว้ยักษ์วัดจุรามณีทำไม

ทำไมเขาถึงต้องไปไหว้ทาเวสุวรรณที่อำภาวา
คือจริงก่อนหน้านี้พี่เคยมีพี่คนนึง
พี่หนุ่มอัธพรจะเป็นอีกวัดหนึ่งพี่หนุ่มเคยเคยให้รถเมย์มาจะเป็นอีกวัดหนึ่ง
แล้วก็ของที่วัดจุลามณีเนี่ยพอดีว่ารถเมย์รู้จักกับพี่คนนึง
เขาก็เลยนั่นสมัยก่อนตอนที่ไปเนี่ยยังไม่มีองค์ใหญ่เหมือนที่พี่เห็นนะ
ยังเป็นองค์เล็กอยู่ปกติอะค่ะแล้วก็แบบด้วยจิตศรัทธาของแบบ
ญาติพี่น้องชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คนที่ศรัทธาก็เลยมีองค์ใหญ่ขึ้นมา
ตอนพิธีบวงสวงมีโอกาสได้ไปอยู่ค่ะ ได้ไปไหว้อยู่

ตอนแรกกะจะกลับไปนคร

จะไปพานบุญเนี่ยแหละตัวเองก็แบบว่าโอ้ อยากไปเขาบอก

เออจากที่เราไปไม่มีเนอะ

วัดสีชมพูมีการทาโบสถ์มีการอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่าคนก็ไปไหว้ก็สืบทอดต่อ กับพี่มดดำไปอีกเยอะ

ฉันให้มโนไว้ไปถามเธอเธอใส่อะไรมา
นางบอกว่านางเป็นร่างทรงพานบุญ

นางเป็นแบบว่าเป็นเหมือนแบบว่าเป็นหมอมโนลาอะไรอย่างเงี้ย
คือคำว่าพรานเนี่ยก็คือหน้ากากที่เขาให้แบบตัว
ตัวละครที่ใส่เล่นมโนลา
ก็เป็นตัวที่เป็นตัวตลกอะค่ะเป็นตัวตลกในในละครมโนรา

แบบว่าอย่างนางอะนางเมื่อก่อนเนี้ย
คือตัวนางเองก็จนมากพระมหาเทวีเจ้า

แต่เงินจะพาแม่ไปเอ็กซาเรย์ยังไม่มีเลย
คือเอาแค่เลี้ยงไปวันหนึ่งนางก็บอกว่าเนี่ย

ไม่รู้ว่าไอ้รวยนางไม่เคยขอให้รวยแล้วล่ะ
แต่นางขอแบบว่าขอหาเงินที่จะพาแม่เข้าโรงพยาบาลเอกชนกับเขาได้

ปรากฏนางก็มาดังดังปั๊มปั๊มปั๊มปั๊มเนี่ย

นางก็บอกเนี่ยวันนี้เพิ่งเจอนางมาตอนบ่าย
แล้วขอบคุณนะฉันมีเงินพาแม่ฉันไปเอ็กซาเรย์แล้ว

แม่รู้สึกนางจะไปวันนี้วันที่สิบสามใช่ไหมสิบสาม
เนี่ยนางไปแล้วนางก็จะพามา
แม่นางไปที่โรงพยาบาลที่หาดใหญ่

ขั้นตอนมันเยอะกว่าถึงจะถึงคิวแม่นางก็อีกนาน
แต่เพลียไงคนผู้ใหญ่ไปรอนานไม่ไหว

รักแม่ของนางพระมหาเทวีเจ้า

อยากช่วยเหลือเนาะ เนาะกระตันยูเนาะ
เอ้าช่วงสงการปีนี้หลายจังหวัด
เขาจะจัดกิจกรรมกันแบบเข้มงวด

จำกัดคนเข้าในพื้นที่

รวมทั้งการลนรงค์รักษาวัฒนธรรม

โดยจากการสำรวจของคนกลุ่มอายุ สิบสอง
จำนวน สองพันสี่ร้อย ตัวอย่างในพื้นที่

เพราะว่าพฤติกรรมที่สร้างปัญหา
แล้วก็ผิดตามประมวลกฎหมายอาญาได้แก่

แล้วก็ประพฤติตนวุ่นวายในที่สาธารณะ

มันไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่น เขาด้วยถูกค่ะ

เมาแล้วขับเนี่ยมีโทษจำคุกหนึ่งปี

แล้วก็พักใบอนุญาตเนี่ยหกเดือน

เป็นเหตุให้คนอื่นได้รับอันตราย

มีโทษจำคุกนะฮะหนึ่งถึงห้าปี

อันดับที่สี่ถ้าคุณเมาแล้วขับเนี่ยไปทำให้คนตาย

คุณมีสิทธิ์ติดคุกได้สูงสุดถึงสิบปีนะฮะ

ถอนใบอนุญาตแน่นอนนะครับ
ผู้โดยสารนะ

สมมุติถือขวดเบียร์ขับรถไปด้วย
เปิดเพลงรถกาบะเต้นโยง

ไม่ถามสิ จำไม่ได้เรื่องมันนานแล้ว

ผัดไทยนี่เมาข้างถนนเลย
ไม่ใช่

ครับแล้วก็ขวดหนึ่งมือถือ
เคยไหม เก๊กฮวย
เอาอย่างนี้ขอให้คุณรู้เอาไว้ผิด
ผู้โดยสารเนี่ยห้ามดื่มแอลกอฮอล์ในรถ
ฝ่าฝืนมีโทษจำคุกไม่เกินหกเดือน
ปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะฮะ
แล้วก็โอเคแม่
สมมุติเมื่อก่อนสงการน้ำตัวเปียกทั้ง
ทุกวันนี้กฎหมายใหม่ขอให้รู้ไว้เมื่อก่อนกฎหมาย

ทุกวันนี้กฎหมายใหม่คุ้มครองผู้ชายแล้ว
ลวนลาม ผู้ชายโดนลวนลามมากกว่าผู้หญิง ใช่

อย่างฉันไปให้ตายไม่จะมีใครโดนจากโดนตัวคุณเลย

เขาบอกว่าฉวยโอกาสลวนลำคุกคามทางเพศ
สิบปีนะหนู

ปรับไม่เกินสองหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ทะเลาะวิวาสในสวนในทางสาธารณะขอโทษนะในทางสาธารณะ
มีสถานสาธารณสถานปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท
แม่โป๊โป๊เปยเต้นโยงโยง

อาณาจารย์โป๊เปื่อยตามกฎหมายอาญามาตราสามแปด
ปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท
แว้นล่ะ แว้นล่ะลูก แว้น ซิ่งเนี่ยแล้วไม่สวมหมวกกันน็อก โอ้หนักนะ อ่าแว้นต้อง โดนไหม
มันผิดพรบจราจรทางบกอยู่แล้ว
ปรับเงินห้าร้อยบาทฮะ

ใช่ ทีนี้เป็นโบนัสของท่านที่เดินทางบ้าง อืม

ก็รวมเส้นทางทั้งหมดบอกให้ฟังเลยนะ
เผื่อที่ใครที่ออกไปแล้วหรือเดี๋ยวกลับมา

เขาบอกว่าเตรียมเฮได้เลยขึ้นทางด่วนฟรี

เพื่ออำนวยความสะดวกในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ
ให้มีความรวดเร็วปลอดภัยนะคะ
รวมถึงลดค่าใช้จ่ายให้แก่ประชาชน
ฟังให้ดีนะคะมีดังนี้ค่ะ
ทางด่วนสองเส้นทางฟรีแปดวันตั้งแต่เวลา

วันที่ เก้า เมษาถึงเวลา ยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ นนะ
ของวันที่สิบหกเมษาได้แก่นะ
ทางด่วนบุรพาวิถีหรือทางด่วนสายบางนาชนบุรีนะคะ
แล้วก็ทางด่วนกาญจนาภิเษกหรือทางด่วนสายบางพลีสุขสวัสดิ์
ทางด่วน สาม เส้นทางฟรี สาม วันนะ
ก็คือวันจักรี หก เมษายนนะคะ
แล้วก็วันหยุดสงกรานก็คือทางด่วนเฉลิมมหานคร

ทางด่วนศรีรัฐหรือทางด่วนขั้นที่สองนะคะ
แล้วก็ทางด่วนอุดรอุดรรัถยาหรือทางด่วนสายบางปะอินปากเกร็ด

นอกจากนี้นะคะกรมขนส่งทางบกเนี่ยก็ได้ร่วมมือกับภาคภาคีเครือข่ายเนี่ย
ภาครัฐบาลและเอกชนทั่วประเทศนะคะ
เปิดเช็คสภาพรถฟรีมากกว่า ยี่สิบ รายการ

ณศูนย์บริการหน่วยงานต่างๆมากกว่า สองพัน แห่งทั่วประเทศนะ
เพียงแต่สังเกตป้ายประชาสัมพันธ์
แล้วก็ว่าตรวจสภาพรถฟรีขับขี่ปลอดภัย
ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่สิบเมษา
ดังนั้นใครที่แบบว่าเดินทางไปไหนก็เช็คสภาพรถ
ค่ะ เพราะ บางคน ทำงานไงทำงานเยอะๆ แล้วก็ออก เดินทางกัน
ไม่ได้มีเวลาเช็คก็ได้ถือโอกาสเช็คช่วงนี้เลยบางคน
บางคนใช้รถในการทำงานเนอะขับขี่ตลอดอย่างนี้ค่ะ
ก็ถือเลยเนี่ยจำไว้เลยทางไหน

ไม่รู้ว่าเพราะว่าบางทีเราวิ่งเส้นทางปกติปุ๊บ
พอบางทีเราจะเลี้ยวไปอีกทางหนึ่ง ที่อาจจะแบบอะ อ่า
เส้นนั้นไม่ได้ฟรีนะเสียเงินนะอะไรอย่างนี้
ก็ไม่เป็นไรถือว่า เป็นโบนัสของเราแต่ส่วนใหญ่นะ
ใช่แต่ป้ายตรวจสภาพเนี่ยใหญ่ เห็นเห็นตลอดนะ
มีเรื่องหนึ่งมาเล่าให้ฟังค่ะ

อันนี้เป็นเรื่องเล่าจากปากของผู้รอดชีวิต
ที่ย้อนเล่าเรื่องของเหตุการณ์เครื่องบินตกบนเขาแอนเดสนะคะ
ก็ต้องกินเนื้อคนระหว่างที่จะแบบว่า

นับเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ภัยพิบัติทางการบิน
ที่เรียกว่าเป็นข่าวดังไปทั่วโลกเลย
สำหรับเหตุเครื่องบินตกบริเวณเทือกเขาแอนดิส
ขณะที่เครื่องบินเช่าเหมาลำของกองทัพอากาศอุรุกวัย
กำลังนำคณะนักกีฬานะคะแล้วก็ครอบครัวเดินทางยังประเทศชิลี
เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อย
โดยอุบัติเหตุครั้งนี้ฆ่าชีวิตคนบนเครื่องบินทันทีเลยสิบสองศพ
แล้วก็ไม่กี่ชั่วโมงต่อมาก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกห้าราย
ก่อนที่อีกหนึ่งรายจะเสียชีวิตในสัปดาห์ต่อมา
แม้คนที่เหลือจะรอดมาได้เนี่ยนะคะแต่พวกเขาก็ต้องเผชิญกับสารพัดความโหดร้าย อืม
จากทั้งสภาพอากาศที่หนาวจัดแล้วก็ภูมิประเทศบนเทือกเขาสูง
โดยพบว่า สิบเจ็ด วันหลังจากเครื่องบินตกเนี่ย
หิมะถล่มอีกก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกแปดราย
ขณะที่อีกสิบหกคนที่เหลืออยู่เนี่ยก็ต้องหาหนทางรอดชีวิต
โดยการทำอะไรบ้างล่ะบางคนบอกว่าฉันต้องกินเนื้อ

กินเนื้อจากศพของเพื่อนที่เสียชีวิตไปแล้ว
ทางด้านโฮเซหลุยอินเซียเตก็เป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิต
เขามีการเปิดเผยค่ะว่าผู้รอดชีวิตต้องอดทนต่อสภาพอากาศที่หนาวจัด
แถมข่าวร้ายก็มาเยือนซ้ำเขาบอกว่า
เมื่อได้ทราบข่าวจากทางวิทยุว่ายุติการค้นหาหลังเวลาผ่านไปแล้วหนึ่งสัปดาห์กว่าๆ
เขาก็ทำยังไงได้ก็เลยต้อง ตัดสินใจที่จะเอาชีวิตรอดอืม
แต่ละ ปีมันก็ จะมีเรื่องราวเนอะ เขาก็ออกมาเล่าให้ฟังตอนนี้
ที่เป็นเหตุการณ์บ้านเมืองเหตุการณ์ในโลกสังคมอะไรแบบมากมายทีเดียว

แต่มันต้องอยู่ในความทรงจำเขาเลยนะ
หนูว่าทุกเหตุการณ์
เขาถึงบอกไงคะว่าต้องเตรียมร่างกายให้เราแข็งแรงนะ
เพราะว่าเพื่อที่จะเตรียมพร้อมรับกับสถานการณ์ต่างที่ไม่คาดคิดเนาะ
สุดท้ายต้องมีสติด้วย นะเดี๋ยวเราเบรกกันแป๊บนึงค่ะ ต้องมีสติด้วยใช่ค่ะ
เดี๋ยวมาอัปเดตเรื่องของคุณแพทย์ภาวะแพทย์กันหน่อยเนาะ

ดอ สปีดไวท์ ซี ซี ครีม อัพผิวใสพร้อมกันแดด
อ้าวมา

เวอร์แพท ค่ะ ใช่ แต่เราต้องดูแลตัวเองใช่ไหม
ช่วงนี้ต้องดูแลหูวงการบันเทิงตอนนี้
เขาบอกว่าให้มาดูว่าดาราเนี่ยหลายคนเนี่ย
ถ้าเริ่มกักตัวตั้งแต่วันนั้นอย่างเคสพี่ลูกเกดตั้งแต่วันที่ก่อนหน้าที่เราที่หกวันที่ห้าที่เรานับ
ห้าหก ก็เกือบสองอาทิตย์ถูกไหมคะสิบสี่วัน
แต่ว่าช่วงสงกรานช่วงนี้ก็ไม่ได้ไปไหนเลย ค่อมไปจนถึงหลังสงกรานพอดีจะครบสิบสี่วัน
เอาง่ายนะอย่าไปเที่ยวไหนเลย

มันเป็นได้ดูสิทุกคนถามว่าดาราถ่ายกองถ่ายเป็นกันได้เลย
ใช่บางทีเราก็เราก็เข้าใจว่าเราเจอคนที่วนเวียนอยู่ในแบบ
คนเดิมที่เราเจอแต่บางทีก็จะมีคนภายนอกเข้ามา
ให้เราได้เจอกันบ้าง ถามตูม
มึงหายแล้วเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นไง
บอกมาบอกคือชวนมาออกมาออกกำลังกายกันอะไรเงี้ยพี่มดเชื่อไหมว่าจากเมื่อก่อนเนี้ย
ตอนที่หนูเป็นก่อนเป็นไอ้ตูมมันก็ออกกำลังกาย
แล้วก็ฉันเวลาฉันก็จะลากมาชกมวยคือ
บอกพี่ทุกวันนี้แค่เดินก็เหนื่อยแล้ว
ปอดไง ปอดถูกทำลายจริง
ตูมตอนแรกเป็นโควิดใหม่นี่คือไม่ได้เป็นอะไรเลยนะ

ไม่มีอาการบ่งบอกอันนี้เขาบอกละลอกสอง
แต่เขาบอกละลอกสามเนี่ยมันแพร่กันทางไหน
ตอนนี้ไม่มีใคร เพราะว่าแสดงอาการทีแรก

เขาบอกว่าตอนแรกที่เป็นอะโอ้โหตัวพี่มดมันแบบหายใจไม่ออก
มันทรมานมัน มันทรมานจริง
แล้วปุ๊บรักษาหายปุ๊บ
ก็เหมือนกับว่าหนึ่งอย่าลืมนางเพิ่งยี่สิบกว่านะ

แต่ปอดไม่มีผลนะ อืม นางเพิ่งยี่สิบกว่านะมะตูมอะ

ใช่ไง เอาแค่ง่าย อืมต้องระวังตัวอย่าง
ว่าฉีดวัคซีนเรายังไม่ค่อยกล้าฉีดกันหมดเลยถูกไหมล่ะ
ต้องยอมรับว่า เป็นฟ้าหลังฝนที่ดีอะเป็นฟ้าหลังฝนที่แฮปปี้
จนเอาสาวเนี่ยใจระถวยไปกับความหล่อเนี่ย
ล่าสุดเจ้าตัวเปิดเผยว่า เขาเนี่ยชอบศักดิ์มาตั้งแต่อายุสิบห้าสิบหกแล้ว
เป็นเด็กแก่เด็กแก่แดดแต่ผู้ชายมันก็จะเริ่มสักประมาณเนี้ยเนาะ
แอบแม่ไปศักดิ์แม่ไม่รู้รอยสักอันแรกอะศักดิ์อยู่ตรงท้องน้อย
แต่วันที่เราสักไปจนถึงวันที่เราตาย ใช่มัน burn นะเห็นเห็นลูกน้องไปไปเลเซอร์อู้เวลามัน ต้องหลายรอบ ตั๊กเธอสักด้วยเหรอ เธอเป็นกระเทยนะ ตั๊กสักเหรอ แหมแม่ก็สักไหม สักคิ้วไง ฉันไม่เคยสัก
คิ้วเออ คิ้วมันไม่เหมือนน่ะ รถเมย์ก็สักคิ้วอะ มันใช้ชีวิตง่าย ขึ้นอะ มันคนละนั่นมาก คิ้วมันต้องสัก ถ้าอย่างนั้น โอ้ถ้าหน้ามันโล้นจริงๆถ้าไม่ สักคิ้ว แต่รถ เมย์สักสวยนะ
หนูสักแบบว่าเดี๋ยวนี้โอ้โหเดี๋ยวนี้ช่างสมัยใหม่เก่งมากนะสักแบบห้าหกมิติ
ทำเป็นเส้นแล้วดูแบบไม่รู้เลยอะ
แล้วมันใช้ชีวิตง่ายคือตื่นมามันก็ไม่ต้องมานั่งเขียนคิ้ว
เขียนคิ้วเรื่องใหญ่ คุณแม่ก็เป็นคนกลุ่มแรกๆนะที่แบบสักคิ้วแล้วเป็นนี่นะ
เป็นโมเดล วันนั้นพี่บอลแฟนหนูเขาบอกว่า

เขาก็ดูสัมภาษณ์พี่ฟินเขาบอกโอ้โหฟินนี่คือจากวันนั้นมา
จนถึงวันนี้คือแบบชีวิตเขาเปลี่ยนไปเยอะมากจากการ
ที่เป็นช่างสักคิ้วชื่อดัง คิ้วทำให้เขารวยมาก ใช่
มื่อก่อนแต่งหน้าพวกฉันนะตั๊กเนาะเมื่อ

เป็นเด็กฝึกงานแล้วก็มาขอแต่งหน้าดารา
ทุกวันนี้พี่ฟินก็ยังสักอยู่ใช่ไหม สักแล้วมันก็ยังแต่งให้พวกเดอะสตาร์เห็นไหม
เพราะว่าตอนนั้นมันเป็นเด็กฝึกงานคือแบบว่านางเรียนมหาลัยนางเป็นเด็กฝึกงาน
นางก็มาฝึกงานนางก็บอกว่าก็ถามว่านางมีความสามารถอะไร
เขาก็บอกว่าความสามารถของนางคือแต่งหน้านางอยากจะไปแต่งหน้าให้ดารา
เขาก็ให้นางไปแต่งหน้าดารานางก็เริ่มรับแต่งหน้าดาราห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อยนะ
นี่มีพี่ฟิ้นคนหนึ่งอย่างของรถเมย์สักกับน้อง

น้องโอมก็คือแบบเหมือนกันเหมือนพี่ฟิ้นอย่างนี้
คือลักษณะเดียวกันคือเป็นช่างแต่งหน้ามาก่อนอยู่ในกองละครมาก่อน
แล้ววันหนึ่งมีฝีมือทางด้านนี้สุดท้ายก็จับพัดจับผูมา
มันไม่ได้เหมือนสมัยก่อนที่ศักดิ์มาแล้วจะเขียว
มัน ไม่เหมือน เดิม แล้วเดี๋ยว นี้มัน มีเปลี่ยนเออเมื่อก่อนนี้ สัก แบบเขียว อยู่จนถึงแบบอายุเยอะไม่ได้อะไรอย่างเงี้ ยเดี๋ยวนี้ทันสมัยแล้วค่ะ เนาะ เราเรา เรา เรื่องสักที่ตัวอยู่ดีมาสักคิ้วกันได้ยังไงเนี่ย นะ เออคนละหมึก แล้ว เขียว จริงเนาะมัน เขียวเห็นเขียวอืมไม่ได้ ซึ่ง อู้ คุณนายแล้วแล้วจางด้วยแล้วก็เติมได้ ด้วย ความสวยความงามแม่ เราก่อนไปวันนี้ไหนๆเรา
ที่บ้านเราต้องเตรียมตัวกันเนี่ยนะครับขออนุญาตอธิบายอีกสักครั้ง
หมอเขาออกมาพูดว่าอยากให้คนเนี่ยดูแลตัวเองกันนะครับ
ดูแลตัวเองกันนะครับมันมาแรงกันแล้วกับสองเวฟแรงและแรกหลายเท่า
การระบาดรอบเราใช้คำว่าการระบาดรอบใหม่ดีกว่านะฮะ
รอบใหม่เนี่ยมันใหญ่มากนะเขาบอกว่าในแต่ละวันเนี่ยมีคนเจอผลบวกเนี่ยเกินร้อยเกินร้อยเกินร้อย
แต่รอบนี้ดูคึกโครมนะ เขาบอกว่าในช่วงสงกรานต์เนี่ยขอให้ทุกคนระวังตัวขั้นสูงสุด
นี่คุณหมอเขาฝากมาบอกทุกคนนะฮะหลีกเลี่ยงไปไม่ไปปาร์ตี้ ไม่ไปปาร์ตี้คือช่วงนี้ดีที่สุด อืม
ไม่ไปสถานบันเทิงเท่ากับคุณรักพ่อแม่คุณด้วยคุณรักคนรักของคุณด้วยนะครับ
หากลูกหลานไปเที่ยวก็อย่าเพิ่งแวะมาหา เขาเน้นเลยนะสมมุติลูกหลานบอกโอ้ยมันไม่ได้หรอก
ช่วงเทศกาลเราต้องไปเที่ยวกันซะหน่อยถ้าสมมติลูกหลานไปก็อย่าเพิ่งไปหาพ่อหาแม่หาปู่หาย่าหาตาหา ยาย จ้ะ
คุณไม่รู้หรอกว่าคุณเนี่ยอาจจะนำพาหะไปให้ปู่ย่าตายายก็ได้ อันนี้สำคัญ
หากไปร้านอาหารเพื่อทานข้าวควรไปเฉพาะกับคนในครอบครัวเท่านั้น
แน่นอนสิ่งที่คุณจะต้องทำนะตอนนี้คือเตรียมซื้ออาหารข้าวของที่จำเป็น
เพื่อจะออกจากบ้านให้น้อยลงฮะเขาไม่ได้เคอร์ฟิลล์กันหรอกฮะ
แต่เราก็แค่แบบทำยังไงก็ได้ให้ออกจากบ้านให้น้อยที่สุด
นับจากวันนี้ไปหน้ากากอนามัยกลับมามีปัจจัยสำคัญสุดของการออกจากบ้านแล้วนะฮะ
กลับเข้าบ้านทิ้งหน้ากากอย่าเก็บตอนนี้ฉันเห็นหลายๆคนชอบเก็บหน้ากากซ้ำทิ้ง อย่า
เถอะ ถูก ทิ้งเถอะแล้วกลับมาเหมือนเดิม จับด้านหน้าก็ไม่ได้นะ ว่าซักบ่อยๆ
ต้องถูกทิ้งเจอร์แล้วกลับมาถึงบ้านปุ๊บสิ่งที่จะต้องทำก่อนทั้งทุกอย่างคือ
เปลี่ยนเสื้อผ้าทันทีดูแลตัวเองกันนะตอนนี้หนักแล้วนะฮะ ส่วนใหญ่จะ
ส่วนใหญ่จะไม่สระผม อ่าคือ
คือทำทุกอย่างแหละแต่ว่ามักจะแบบเหมือนไม่คิดว่า แต่จริงๆเขานี่แหละ

นอนอยู่บนหมอนใกล้หน้าใกล้ตาเลย

โอ้โหใช่อย่าลืมซื้อกระดาษทิชชู่เปียกรถเมย์มาใช้ด้วยนะคะ
แอบไทยอินเบานิดนึงช่วงนี้เนาะ

ปีนี้ ไม่ได้มีงานสงกรานดังนั้นเนี่ย
ปกติเราจะได้เห็นแบบว่าศิลปินดาราหลายคนในช่วงสงกรานต์ออกมาใส่ชุดไทยกันเนาะ
เราก็ไปดูภาพของแบบว่า
ปีก่อนสำหรับว่าน้องในวงการพี่ในวงการที่แบบว่า
ใส่ชุดนางสงกรานใส่ชุดอะไรกันอย่างนี้สักนิดนึงนะ
เป็นภาพจำเป็นภาพจำนางสงกรานต์ปีที่ผ่านมาเหล่าบรรดา ดาราคนไหนบ้างที่เฉิดฉายท่ามกลางผู้คน
ก็จะมีคุณอ้ำพัชราภาเขาใส่นะ

สู้ว่าปีหน้าต่อไปเราคงจะมีโอกาสได้จัดงานสงกรานแบบนี้นะคะ

คนนี้ก็นี่สวยงามไม่แพ้กันนะ

แล้วก็มีคุณใบเฟิร์นพิมชนก

ใช่ สวยเลยแหละสวยมาก

น้องแต้วเนี่ยมากันหมดนะ

น่ารักน่ารักเนอะ

เหล่านี้คือใส่ชุดไทยออกมาสวยกันทุกคน

เด็กเนี่ยน้องแต้วชุดไทยสวย

ชะลิดา ปีนี้ไม่มีใส่เนอะ
ปีนี้ไม่ได้ทำไงเพราะว่างานไม่ได้จัด

ปองศักดิ์ชอบอวดผัวเนอะ

พองศักดิ์กวดหัวฝรั่งใหญ่เลยเธอ

สิวันนั้นที่เขามาที่เนี่ยเรายังถามเขาว่า
พี่ออฟพี่ออฟมีแฟนยังยังยังยัง

อาจจะเลื่อนเวลากลับด้วย

อะไรอย่างเงี้ย นั่งกอดกันใหญ่เลยฉันดู เจอความรักที่ดี

ว่าเข้าแก๊งมีแฟนเป็นต่างชาติ

ไม่เพราะแม่แม่อาจจะหาสายฝออาจจะมั่นคงยืนยืนยง ก็ได้ ไม่เอาแต่คนไทย เอาแต่ เนี่ย นี่เหรอ ไม่เอา คนนี้เขาชอบ
ไม่ไม่ฉันมีเงินซื้อ จบ หาเงินถ้าสมมุติตราบใดเราหาเงินเพื่อซื้อก็ต้องซื้อ
ความรักมันก็ไม่ได้มา ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเรารักตัวเองก็พอแล้วหนู บอกเลยไม่มีหรอกเพราะเลี้ยงคนเต็มบ้าน
ไม่ส่วนตัวใช่ไหมเด็กบริวารเยอะแยะ ส่วนตัวแหมคุณแม่ไม่จำเป็นต้องส่วนตัวเพราะว่าทุกวันคุณคุณแม่
ไปกินในห้องอะก็มีอีนางเล็กนางน้อยเฝ้าอยู่หน้าห้องนางกลัวโดนจี้ จริง ฉันมีคนเฝ้า ใช่ นางไม่แบบไม่ต้องการ private อย่างนั้นนางก็

คือแม้จะไปเกาะไปลงไหนนะนางก็ต้องเอาคนไปเฝ้า ไปเฝ้า กี่คน

คนหนึ่งล็อกอีกคนนึงจับ

คุณผู้ชมค่ะเราเบรกกันแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวกลับมา
เปเหรอ เจอมาจากไหนไม่รู้

ไปเรื่องของกู่เทียนเลอร์กันเลยทีเดียว
นี่ เราต้องบันเทิง ต่างประเทศนิดนึงเนาะ นี่ ไงกูเทเลอร์

ของพระพ่อพระทำไมถึงเป็นพ่อพระนะคะ
นักแสดงรูปหล่อหล่อทั้งกายหล่อทั้งใจนะคะ

นักแสดงฮ่องกงชื่อดังล่าสุดนะ
รายงานระบุว่าตลอดระยะเวลา สิบสอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ

สร้างโรงเรียนไปแล้วกว่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า แห่ง อื
ซึ่งเป็นกองทุนส่วนตัวของเขาเองด้วยนะคะ
ทำเองหมดทุกอย่างเลยโดย

แล้วก็มีทั้งระดับก่อนอนุบาล
ปฐมศึกษามัธยมศึกษานะคะ
แล้วก็แม้ว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย

แล้วก็ทุกวงการต้องหยุดชะงัก

แล้วก็สร้างโรงเรียนเพิ่มอีก
ในปีพศสองพันอ่าสองศูนย์สองศูนย์เนี่ยนะ
งานนี้เนี่ยนะถึงเจ้าตัวจะไม่บอกว่าไม่ประกาศว่า

ไม่บอกต่อสาธารณชนนะ

ก็ถ่ายรูปตึกโรงเรียนที่เพิ่งสร้างเสร็จ
พร้อมกับอัพโหลดลงโซเชียลมีเดียกันรั

ถ้าไม่พูดแฟนพูดให้บอก

เท่อะอายุยิ่งเยอะก็ยังเท่ เท่าไหร่อะ

น่าจะถึงห้าสิบไหมคะเดี๋ยวต้องลองเปิดดูเนาะ

นางมาเมืองไทยมาเมื่อกี้ร้านกระเทียมพี่ตี

คนฮ่องกงก็ชอบมาเมืองไทยเนอะ อืมใช่ นางมา
ถ้าสมมุตินางมาเมืองไทยนางก็จะไม่นั่งกินไร้กระเทียมเห็นบ่อยเลยอะ
นางก็จะมานั่งกินร้านกระเทียมร้านอยู่ตรงท่ามเนี้ย

เอามาอีกหนึ่งเรื่อง เมษายนช่วงซัมเมอร์แบบนี้ อืม
เหล่าดาราหลายต่อหลายคนก็จะออกมาแบบว่าสลัดผ้าใส่ชุดว่ายน้ำกันสักนิดนึงลองไปเช็ค

แต่เขาถ่ายลงไอจีของตัวเอง

นี้แล้วเนี่ยหนูไม่ต้องอยู่ในลิสต์นี้ก็ได้จริง ใครยะ
มารีเบอร์เนอร์อย่างนี้ขายาวน้องสาวหุ่นเขาก็เป๊ะปังนะ

ดีอยู่แล้วนี่สวยไอ้อภิษดาอย่างเงี้ดูพี่ไอซ์ดิ
โหดูหุ่นดิ ขายาว ก้อยอรัญช เอาไอ้ไอ้นี่ยอมมันเนาะ ไอ้ไอ้ยอมมันเนาะ
พรไหนดูน้องก้อยหน่อยสิน้องก้อย

พลอย ภัท รากร เฮ้ย พักก่อนดีกว่าของหนูไม่เป็นไร เฮ้ยรถเมย์สู้ได้ อืม

ดี โอ้แฟนนางหล่อๆนะวาวาแฟนฝรั่งนะ นางได้แฟนฝรั่งใช่ไหมเธอ วาวาเนี่ยดูแบบ ดูสวยแบบอืมดูแบบดูน่ารักอะ
หุ่นเหินมาแล้วเขาใส่ชุดว่ายน้ำแล้วดูดีคนนี้ สมส่วน
ใช่ปันน้องปันสุทัศตาปันนี่

น้ำตาลชะลิตะน้ำตาลนี่หุ่นดีมาก
คนนี้พูดไม่ได้เลย น้ำตาล นี่โอ้โหดูหุ่น พูดไม่ ได้

ยาวแบบเอวคอดแบบ เขาประกวดแล้ว
คนสุดท้ายนี่พูดบอกเลยว่าโอ้โหสุดคนนี้ยิปซี
ใส่ชุดว่ายน้ำกี่รอบกี่รอบยังไงก็สวยคน

อะไรแล้ว คนที่สิบเอ็ดตุ้ยตุ๋ยอะตุ้ยตุ๋ย

ไม่หรอกบางทีก็เอานะเรายังมีชีวิตที่เรายังใส่ชุดแบบนี้ได้เรา

เดี๋ยวอันนี้ข้ออ้างหรือเปล่าพี่ ซื้อไปเถอะเพราะอะไรรู้ป่ะ ห้าสิบฉันคงไม่ได้ใส่อย่างนี้แล้วล่ะ พี่หนูถาม
จริงชุดที่พี่ซื้อไปเยอะเนี่ยซื้อไปแล้วถ้าสม
ใหญ่นะ ไม่แล้วแล้วหลังจากเพื่อนมาให้พี่แล้วพี่เอา
ไปให้ใครต่ออะ ไม่ให้มาถึงเวลาเขาเอากลับ แฟนฉันไง ปล้นนัยยะไงบ้านนี้มี แจ็คใส่ชุดพี่มดเหรอ แจ็คไปขน
ไปเสร็จทันแจ็คไปถึงบ้านเลยอะ ส่วนใหญ่จะไม่ซื้อแต่
คนบอกเออเสื้อผ้าเพื่อนเอามาให้อย่างนั้นเลย

เพื่อน แล้วแจ็คก็มาขน หลังหลังอีแจ็คเอ็กซ์เพิร์กกว่านั้น บุกหาคนที่

การดาราชายมาเนี่ยไม่เคยได้สักคนหนึ่งอะ

หยวนทำไง ไปเอากับข้าวบ้านเขา เดี๋ยวพี่เมย์ไปภูเก็ตพี่เมย์ใส่ไหมอะใส่ใส่บิกินี่ไหม

เตรียมไปแต่ก็ไม่รู้ว่าฝนตกขี้เกียจออก
น้องถ่ายให้ ให้สาถ่ายให้ อะไรอย่างเงี้ย

แน่นอนคนได้ชื่นชมความหล่อของลูกชายซีริต้า

น้องกวินกับคุณกรนรงเดชเนี่ย
ล่าสุดเนี่ยศรีริต้าก็ได้เผยภาพเซตใหม่
เดี๋ยวนี้คนดังเวลาคลอดลูกปุ๊บแต่งหน้าทำผมถ่ายรูปเลยเนาะ
สวยเช้งมากเลยค่ะเนาะเนาะ

แค่วันมั่นกับวันแต่งวันนี้หลายวัน กลุ่มแม่ที่ไปเป็นแม่โรงเรียน

ทำไมอย่างนั้นล่ะเออเราเนี่ย
ไม่ต้องเว้นระยะสมมุติเป็นหนิงอาจจะเป็นคนอื่นก่อน
ค่อยเป็นเป้ยอย่างนี้อย่าพูดติดกันไม่ได้
จริงแล้วก็เขาบอกน่ารักจริงเลย
ผมชื่อกวินครับมาจากพ่อชื่อพ่อกร

คุณลุงชื่อคุณลุงกริจก็

บวกกับคุณตาของผมชื่อไอวิน

ขอบคุณที่เมตตาเอ็นดูผมนะครับ ดูสิเด็กน้อยแป๊บเดียวก็ได้ถ่ายแบบแล้วเนาะ รูปนี้น่ารักจังเลยอะ ดูจมูกสิ ใช่จมูกโด่งน่ารักจริงๆอะอย่างนี้คุณ เดี๋ยวนี้เกิดแป๊บเดียวกันเลย เด็กน้อยที่ถ่ายแบบแล้วอะ ได้ เขาบอกว่า
คุณผู้ชมยังอยู่กับเราเหมือนเดิมนะพรุ่งนี้เราก็ยังอยู่นะคะ เรายังอยู่กับคุณผู้ชมคุณผู้ชมก็อยู่กับเราต่อ เรายังอยู่กับคุณผู้ชม